การที่ต้องส่งสมาชิกครอบครัวเข้าห้องผ่าตัด

และยิ่งเครียดมากขึ้นถ้าว่าเป็นเด็กเล็ก
พ่อแม่ก็ต้องกระวนกระวายใจอยู่หน้าห้องผ่าตัด
โดยไม่รู้นะครับว่าภายในห้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ปัญหากำลังจะหมดไปครับ
จากบริการใหม่ของโรงพยาบาลในสหรัฐ ที่จะส่งข้อความสั้นผ่านทางโทรศัพท์มือถือให้กับพ่อแม่ ตั้งแต่การเตรียมตัวผ่าตัดไปจนถึงความคืบหน้าในห้องผ่าตัด
ทราบเป็นระยะระยะและพ่อแม่ก็สามารถที่จะส่งข้อความ
สอบถามกลับไปได้ด้วยนะครับ
ซึ่งบริการนี้ก็จะสามารถลดความตึงเครียด

การที่ลูกหลานต้องเข้ารับการผ่าตัดนั้น
ทำให้ผู้ที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองต่างพากันวิตกกังวล
แต่เพื่อช่วยให้ความวิตกกังวลเหล่านี้บรรเทาเบาบางลง
ทั้งการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการรักษา
การแจ้งเตือนเรื่องการห้ามรับประทานอาหาร

รวมทั้งแจ้งข้อมูลการกลับไปดูแลตัวเองที่บ้าน
พยาบาลเด็กในรัฐวิสคอนซินเปิดเผยว่า
โดยปกติแล้วธุรกิจร้านทำผมและคลินิกทันตกรรม

แต่ว่าทางโรงพยาบาลเด็กต้องการยกระดับบริการแจ้งเตือนขึ้นไปอีก
หนูน้อยซาฟาแรสวีกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดทอนซิล
หลังจากมีอาการเจ็บคอมานานหลายปี
เมื่อได้รับคลิปวิดีโอชี้แจงรายละเอียดการผ่าตัดก็เริ่มเบาใจลง
และคิดว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะต้องผ่านไปด้วยดี
เธอยังรู้ว่าทั้งหมอและพยาบาลต่างก็ใจดีพร้อมที่จะดูแลเด็กๆ
ขณะที่พ่อแม่ของเธอที่รอคอยอยู่หน้าห้องผ่าตัด
และพวกเขายังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สงสัยได้ Never mind.
ฮูเซอร์แรสวีผู้เป็นมารดาเปิดเผยว่า
ข้อความสั้นที่ทางโรงพยาบาลส่งมาแจ้งอยู่ตลอดนั้น
เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มาก
การรอคอยลูกผ่าตัดก็ไม่น่าวิตกกังวลอีกต่อไป
นี่เป็นหนึ่งในภารกิจของแพทย์และพยาบาล

เพื่อให้คนไข้และญาติพากันอุ่นใจว่าทางโรงพยาบาล
จะดูแลพวกเขาได้เป็นอย่างดี
แม้ว่าอาการหลังผ่าตัดของหนูน้อยจะค่อยฟื้นตัวอย่างช้า
แต่อย่างน้อยผู้เป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้วิตกอะไรมากอีกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน